ตอนนี้ตัวละครที่ในส่วนของผู้ถูกกล่าวหาเองเนี่ย
ตอนนี้เท่าที่เราดูหลักฐานก็น่าจะเชื่อมโยงในกลุ่มกลุ่มสองกลุ่มนี้นะครับ ครับ
ส่วนคนอื่นเนี่ยตอนนี้ยังไม่มีหลักฐานที่จะบ่งชี้ไปว่ามีใครเข้ามาเกี่ยวข้องอีก
แต่ยังไม่ได้ตัดประเด็นซะทีเดียวครับเรายังต้องตรวจสอบอีกเยอะอยู่พอสมควร
รับในข้อที่จริง ครับครับ รับในข้อเท็จจริง แต่บอกเจตนาไม่ใช่อย่างนั้น

มั่นใจในพยานหลักฐานว่าพฤติกรรมแวดล้อมมันมันสามารถที่จะโยงเอาผิดเขาได้ไหม
เชื่อมั่นในพยาหลักฐานครับเพราะว่า กรรมก็เป็นเครื่องชี้เจตนาอยู่แล้วครับ
ว่าเขามีเจตนาอะไรแบบไหนอย่างไรนะครับ
อาจารย์จตุรงค์ฮะอย่างนี้ถือว่ากรรมเป็นเครื่องชี้เจตนาไหมฮะ

กรรมคือทุกอย่างครับนาทีนี้สำหรับสำหรับพระกลุ่มนี้นะครับ
จริงๆสำหรับเราทุกคน บนโลกใบนี้กรรมมันคือทุกอย่างจริงๆครับ
นอกจากชี้เจตนาแล้วยังยังอยู่ในรูปแบบของผลในสิ่งที่กำลังจะตามมาด้วยซ้ำ
ไม่ว่าจะกรรมแบบไหนจะกรรมชี้เจตนาหรือกรรมในรูปของผลที่จะตามมาเนี่ย

ก็เตือนถ้าเตือนตรงถ้าท่านคมดูอยู่ก็จะเรียนท่านว่าท่านหาทนายดีนะครับ
ตอนนี้ท่านท่านจะรอดก็ต้องหาทนายดีมาก

แต่ดูทรงแล้วจากที่ผมเห็นหลักฐานที่ตำรวจทำมาผมบอกเลยว่าเหนื่อยมาก
อย่างถ้าผมอยู่ชุดสองอะฮะท่านชุดที่เอาไปซ่อนอะ
ถ้าผมว่าผมไม่รู้จริงเขาบอกให้ผมเอาไปซ่อนผมก็เอาไปฝังเอาไปซ่อนแค่นั้นเอง

ปฏิเสธปฏิเสธได้ครับแต่การรับฟังมันมันน่าจะถือหรือเปล่า
ใช่ไหมครับก็ โดยวิญญูชนทั่วไปเขาไม่ทำกันแบบนั้น ใช่ไหมครับ

นั่งอยู่ไม่รู้จะไปยังไงต่อเลยเนี่ยเห็นไหม
ใครเป็นทนายปวดหัวเลยคดีนี้ผมบอกเลย
คืออาจารย์จตุรงค์อย่างอย่างกรณีของวัดเนี่ยฮะตามหลักจริงเลยแล้วเนี่ย
เราไปทำบุญเงินต่างมันต้องไปอยู่ตรงไหนต้องไปเก็บยังไงฮะ
คือจริงๆเนี่ยการทำบุญอะ โบราณอาจารย์ก็แบ่งเป็นสองข้างอยู่แล้วครับ ครับ
เงินส่วนตัวกับเงินกองกลางก็คือเงินวัด เงินวัดก็คืออย่างเช่นอ่าผมทำบุญค่าน้ำค่าไฟ ค่าลูกรางค่ายางมะตอยเทรอบวัดค่าอะไรเงี้ยก็เนี่ยควรต้องเข้าใครฮะก็ต้องเข้าเงินวัดถูกต้องไหมฮะ อ่าท่านโคมเดี๋ยวถวายค่ากันเทศนะถวายเป็นค่าน้ำมันรถนะอันนี้อันนึงเข้าบัญชีส่วนตัอ่า ครับ วแล้วโดย
หลักการมันมันมันแบ่งอย่างนี้ แล้วสองก้อนนี้จะไม่ข้ามเส้นกัน สองก้อนนี้ควรไอ้ก้อนโดยเฉพาะก้อนของวัดเนี่ยสำคัญมากเลยครับ อืม
ควรจะเอาไปใช้เพื่อส่วนกลางหรือไปใช้เพื่อประโยชน์ของวัดหรือส่วนรวม
แต่การที่คุณเอาไปให้บุคคลที่สามไว้เฉย
อันนี้มันถึงบอกมันจะไปเข้ากฎหมายฟอกเงิน
แล้วมันก็จะไปเข้าหลักปราชิกด้วยก็คือการเคลื่อนย้ายทรัพย์ออกจากฐาน

ฐานฐานมันควรจะต้องอยู่ที่บัญชีวัดป่าธรรมคีรีเพื่อการนั้นเพื่อการนี้
แต่กลายมาอยู่กับนางสาวนี้อย่างเงี้ยเนี่ยถือว่าปราชิก
เพราะว่าทรัพย์คือท่านขาดจากความเป็นพระตั้งแต่ทรัพย์มันถูกย้ายออกมาแล้ว

ใช่ครับแล้วก็เรื่องนี้แล้วก็เรื่องการเงินเนี่ยแหละครับที่สำคัญ
ซึ่งความจริงแล้วเนี่ยถ้าเป็นเงินวัดต้องอยู่ในบัญชีวัด
ควรจะอยู่ในบัญชีวัดหรือถ้าหละหลวมหน่อย
อาจจะอยู่ในบัญชีส่วนตัวของผู้หาเงินมา
ก็หมายถึงว่าคือวัดเนี่ยมันมีโครงสร้างที่ไม่เหมือนปกติอยู่อย่างหนึ่งคือ
ท่านหมอเนี่ยไม่ได้เป็นพระดาวรุ่งที่หาเงินได้
ผู้หาเงินเนี่ยกลับกลายเป็นท่านท่านท่านคมอะครับ
ดังนั้นท่านคมเป็นผู้หาเงินเขาก็เลยยกให้เป็นประธานสงฆ์
เพราะว่าเป็นคนหาเงินเป็นผู้ก่อตั้งเป็นผู้เริ่มต้นวัดวัดนี้อะไรอย่างนี้ครับ
ดังนั้นก็เลยถ้าจะหยวนให้หน่อยเนี่ยถ้ายังอยู่ในบัญชีท่าน
ถ้าถามผมถ้าผมตีต่างว่าผมเป็นศาลนะผมก็อาจจะยกให้
แต่การที่ไปอยู่กับบุคคลที่สามเนี่ย ปัญหาเริ่มมาแล้ว
พระหมอเป็นเจ้าวาดวัดพระคมเป็นประธานของคณะสงฆ์ของวัดใช่ไหมซึ่ง
ซึ่งความจริงแล้วถ้าเกิดว่าเงินของวัดมันต้องอยู่ในบัญชีชื่อวัดหรือชื่อเจ้าอาวาส

ชื่อวัดเจ้าอาวาสคำว่าชื่อเจ้าอาวาสก็ต้องเป็นเงินส่วนตัวของเจ้าอาวาสนะ
ถ้ากรณีนี้ก็ต้องแบ่งสามบัญชีบัญชีพระคมบัญชีพระหมอแล้วก็บัญชีวัด

เอ่อก็ขึ้นอยู่กับตอนเซ็นนะครับระบุไว้ว่ามีใครเซ็น
ส่วนใหญ่ที่เขานิยมทำกันฮิตกันก็สองในสาม
ในสามนั้นก็อาจจะมีเจ้าอาวาสผู้ช่วยเจ้าอาวาสกรรมการวัดหนึ่งคนไว้
วัชกรหนึ่งคนอะไรประมาณนี้ฮะนิยมที่นิยมทำคือสองในสามเพื่อลดลดปัญหา
แล้วจริงเงินวัดไม่จำเป็นเขาก็ไม่ถอนด้วยนะฮะ
ถ้าไม่ไม่ไม่เกิดวิกฤตอะไรจริงเหมือนกับเป็นเงินถุงแดงเป็นเงินก้นถุงที่ไว้ไว้
แต่นี้ว่าถ้าผมก็ไม่รู้นะว่าถ้าท่านคมจะไปเบิกสาร

ถ้าแกจะไปเบิกความที่ศาลว่าไอ้เงินที่มันเข้าวัดทุกบาททุกสตางค์
ล้วนแต่มาจากบารมีเขาเขาเป็นคนสร้างมา

แต่ยืนยันนะฮะว่าแต่การกระทำเนี่ยมันดันไปเข้ากฎหมายฟอกเงินไปแล้วจริง
ท่านผู้คับการฮะอย่างนี้ถ้าเกิดว่าทางผู้ต้องหาอย่างอ่า
คมหรือพระหมอเนี่ยเขาเขาสู้ว่าอันนี้เป็นเงินส่วนตัวของเขาอย่างนี้
หรือว่าเราได้หลักฐานว่ามันมาจากบัญชีชื่อวัดจริงหรือไม่ฮะก็เราก็
เราก็ต้องตรวจสอบเส้นทางการเงินนะครับก็คือหนึ่งพระหมอเขารับอยู่แล้วว่าถอนจากบัญชีวัด
เราไปให้น้องสาวตรงนี้ก็มีเส้นทางหลักฐานการถอนเงินอะไรพวกนี้
ชัดเจนนะครับอีกส่วนหนึ่งที่ที่เขาจะบอกว่าเงินเนี้ยเป็นเงินส่วนตัวเนี่ย
เขาก็ต้องพิสูจน์ทราบได้ว่าใครให้เขามา ใช่ไหมครับก็ต้องต้องพิสูจน์ทราบกัน

ครับว่าเป็นทรัพย์ของคุณแต่โดยหลักการเหมือนอย่างที่อาจารย์ว่าเนี่ย
เรายกตัวอย่างเรามีเงินอยู่หนึ่งบัญชีเราบอกว่าทุกบัญชีเนี่ยรวมทั้งเงินส่วนตัวด้วย
แล้วเงินวัดด้วยมันจะเป็นไปได้ไหม ใช่ไหมครับ อ่าครับมัน มันปนกัน
มันซึ่งมันไม่มันเป็นไปไม่ได้เพราะว่าโดยหลักการเนี่ย
เรามีทรัพย์สินของเราเราก็ต้องแยกของเราถูกไหมครับ
เราจะไปบอกว่าของเราอยู่ในส่วนรวมเพราะถามว่าของส่วนของส่วนตัวคุณมีเท่าไหร่
ผมไม่รู้หรอกแต่ผมผมอยู่ในนั้นอย่างนี้มันจะฟังได้หรือเปล่าครับ
แต่การยักยอกเงินวัดเนี่ยสมมุตินะถ้าเขาบอก
เงินวัดก็จริงแต่ว่าแยกออกมาเป็นของเขาแล้วมีหลักฐานชัดเจน
เงินวัดไม่ว่าจะเท่าไหร่ก็ถือว่ายักยอกใช่ไหมฮะ

จะร้อยพันหรือว่าร้อยล้านก็แล้วแต่

เนี่ย ในเราจะเห็นว่าในตัวบทกฎหมายไม่ได้เขียนเรื่องมูลค่าทรัพย์เลยนะฮะ ครับ
เราไม่ได้เขียนฉันท่านจะยกยอกร้อยสองร้อยพันหมื่นแสน
ก็ผิดมาตรานี้เหมือนกันมันก็ไม่ได้หมายความว่า
จะลงโทษหนักเบาก็อยู่ในดุลพินิจของศาลท่าน
พฤติกรรมมันเกิดขึ้นแล้ว นะฮะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของ ใช่ครับ

ที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ